ต่อกันที่วงการภาพยนตร์กันบ้างนะคะ
เพราะว่าสองบริษัทยักษ์ใหญ่จากประเทศไทยและเกาหลีใต้
ได้มีการร่วมมือกันในการตั้งบริษัทผลิตภาพยนตร์
เพื่อหวังที่จะผลักดันอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยออกสู่ตลาดโลกค่ะ
ถือเป็นความร่วมมือเพื่อช่วยผลักดันอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยนะคะ

กับบริษัทผู้ผลิตและจัดจำหน่ายภาพยนตร์ระดับโลก
โดยมีเป้าหมายที่จะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย
ด้วยการพัฒนาอย่างมีระบบและเติบโตมากยิ่งขึ้น
ปริมาณและก็คุณภาพด้วยนะคะ
โดยอาศัยความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการผลิตภาพยนตร์จากทีมงานแดนโสม
ร่วมกับความเป็นมืออาชีพของผู้กำกับและนักแสดงชาวไทยค่ะ
ที่จะทำให้แฟนภาพยนตร์ไทยรู้สึกเกิดความคาดหวัง
และมีความเชื่อมั่นในคุณภาพของผลงานบนจอเงินทุกชิ้นมากยิ่งขึ้น
อีกทั้งยังมุ่งเป้าไปยังการส่งออกสู่ตลาดเอเชียอีกด้วย
โดยวางแผนไว้ว่าจะสร้างภาพยนตร์สองเรื่องในปีนี้
และอีกประมาณสิบเรื่องภายในสามปีข้างหน้าค่ะ
Partner เราครั้งนี้ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมสร้างหนังในเกาหลีนะครับ
แล้วเป็นครั้งแรกที่บริษัทเรียกว่ายักษ์ใหญ่เนี่ยเกาหลีเนี่ยมาลงทุนแบบจริงจังในบ้านเรานะครับ
อุตสาหกรรมหนังไทยเนี่ยยังมีโอกาสการเติบโตค่อนข้างสูงมาก
แล้วก็เดี๋ยวนี้ไปทำหนังในฮอลลีวูดนะครับ
ไปสร้างหนังในเมืองจีนเนี่ยทำเงินมากมาย
คงจะมาร่วมกันพัฒนาคุณภาพหนังไทย
ทำหนังไทยให้เป็นสินค้าส่งออกนำเงินเข้าประเทศได้

คือพูดตรงคือหนังเรื่องนี้ต้องดูร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นหนังไทย
เพราะว่าหนังไทยเท่านั้นถึงจะไปในอาเซียนได้นะครับ